เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะ
ใครที่อยากจะมีโชคในช่วงของวันลอยกระทงต้องติดตามข่าวนี้

แล้วเพราะว่าที่สุพรรณบุรีนะคะมีสามคนเขาถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
โอ้โหกลายเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวนะคะ
ว่าแต่ว่าเขามีเคล็ดลับอย่างไรคุณผู้ชม
แล้วเขาโฉมหน้าเป็นยังไงไปทำความรู้จักพวกเขากันหน่อยค่ะ
ไปกันที่วัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมามีชาวบ้านทั้งจากสุพรรณแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ที่ถูกรางวัลสละกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาสดร้อน
แก้บนพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีและแม่ตะเคียนทองกันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะคุณคะ

คือถ้าถูกรางวัลแล้วก็ทำได้คือได้อย่างที่หวัง
วิธีการแก้บนของเขาก็คือต้องพาแฟนมาแก้บน

แฟนจริงแฟนพัดลมเนี่ย นั่นแหละต้องทำตามสัญญา
หมดเดี๋ยวคุณพี่เอาภรรยาเข้าไปด้วย

คนแรกนะคะคือคุณลุงเรียนเกิดพงศ์อายุหกสิบสองปี
เป็นชาวบ้านระแวกวัดไผ่แขกนี่แหละ
นำประทัดห้าพันนัดค่ะ
มาจุดแก้บนหลังจากได้โชคสมปรารถนาปุ้งปังปุ้งปังกันไป
และอีกคนนึงก็คือนายจัตราเกิดบุญอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
นำดอกไม้ทูบเทียนผ้าขาวม้า
มาไหว้แก้บนพ่อขุนช้างมหาลาภหลังจากถูกรางวัลไปเช่นกันนะคะ ครับ
ส่วนอีกคนนึงค่ะคือคุณนัทธีแก้วสะแสนอายุสี่สิบเอ็ดปี
ทำอาชีพทำโต๊ะหมาหินอ่อน
เป็นชาวอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณนี่แหละ
มากันทั้งครอบครัวเลยนำแฟนมาค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วเออพาแฟนมา
แล้วก็ไม่แค่นั้นเอาชุดไทยสีม่วงมาแก้บนกับเจ้าแม่ตะเคียนทองด้วยค่ะ

โอ้โหมาที่นี่มีแฟนเพียบ

และได้โชคได้ลาบก็คือได้เลขท้ายสามตัว
เลขหนึ่งสี่ศูนย์ไปนะคะเขาซื้อไปตั้งห้าใบอะค่ะ
พอได้สมหวังแบบนี้ก็เลยมาแก้บนตามที่สัญญิงสัญญาเอาไว้นะคะ
แล้วก็แน่นอนล่ะค่ะมีข่าวแบบนี้แล้ว
ว่าหลายคนก็อยากจะมาไหว้พระมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ

ว่าแต่ว่าแป้งที่คุณพกมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะคะ
อย่าลืมเอาไปใช้ที่นี่ได้นะคะ
เอาไปถูไถนะ ไปดูไปหาโชคหาลาภกันเอ้า